ทุกผู้ชมครับไปดูศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งที่สระบุรีหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหหัวจะปวด
คุณป้าคนหนึ่งโทรมาป่วนทั้งคืน ป่วนยังไงลองไปฟังนะครับ
ครับแจ้งเหตุหน่อยครับ มาทราบครับถ้าไป
เวลาโทรแล้วตัดสายทำไม
ให้มาช่วยเหลือหน่อยสิเนี่ยกำลังจะตายแล้วเนี่ย เป็นอะไรครับตายาย ยาย มาได้จะมามา ยาย

มาเนี่ยไอ้ รอยประสาททองคำเนี่ย
เป็นไรครับยายเป็นไร ยายก็
ยายจะตายค่ะ จะไป เป็นไรอะครับ รู้แล้วว่าจะตาย
ไอ้ผัวมันทำร้ายข้าวของหมดเนี่ย
โทรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ ไม่รับสาย
เวลาเงินเดือนก็ไม่ต้องรับมันเซ่
ไอ้พระประดาทองคำไม่รู้จักไอ้วัดธรรมนา
รู้จักไหม รู้จักเปล่า ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักก็ไปตาย
ความจริงคุณป้าเนี่ยโทรมานานกว่านี้อีก
แต่เจ้าหน้าที่เรียกว่าคุณยายนะ
ไปหามาแล้วล่ะอายุห้าสิบเก้านะฮะ
แต่มันก็มีประโยคที่แกพูดว่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ตำรวจก็เป็นห่วงไงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
บอกเนี่ยถูกอะไรเนี่ยทำลายข้าวของสามีทำร้ายอยู่ที่บ้าน

คือตำรวจเขาก็ความจริงคุยนานกว่านี้นะฮะ
คือทางทางคุณป้าที่โทรมาเนี่ยก็
คือบางช่วงเนี่ยพูดไปถึงเรื่องอะไรยังไง
เลือกพักเก้าไกลหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกัน
เลือกตั้งเกี่ยวกับการเมืองหรือความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ไล่ตำรวจให้ไปตายซะนี่บอกไม่ยอมรับโทรศัพท์
มาตั้งแต่เมื่อวานอุ้ยกว่าจะจบสายนี้ได้นะฮะ
ตำรวจก็เลยเอาหมายเลขที่โทรมาเนี่ยไปตรวจสอบ
พบว่า หมายเลขเดียวกันนี้เนี่ยโทรมาโอ้โหสิบกว่าครั้งนะฮะ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือโทรมาลักษณะพูดแบบไปเรื่อย
ต่อว่าก่อกวนด่าทอเจ้าหน้าที่นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางตำรวจสพพระพุทธบาทก็เลยตามไปหาหน่อย
คือมุมหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าเออคุณป้าแกเดือดร้อนอะไรหรือเปล่านะฮะ
ไปถึงก็ไปเจอนะฮะคุณป้าลำเภยนะอายุห้าสิบเก้าปี
แกมีอาชีพขายก๋วยจั๊บแต่ตอนนี้ต้องปิดร้านชั่วคราว
ถามปิดร้านทำไมอะป้าป้าบอกก็ดูร้านป้าสิ
เออตกลงข้าวของในร้านพังเสียหายจริงนะ
ทะเลาะกับสามีนะฮะ นี่จานชามแตกเกลือนกระจัดกระจายหมด
ป้าลำเภยบอกว่า นี่ดูสิ วันนี้ต้องปิดร้านขายก๋วยจั๊บไม่ได้
คือแกบอกว่าแกเนี่ยทะเลาะกับสามีแกเข้าใจผิด
คิดว่าญาติสามีเนี่ยมาแกล้งตัดไฟ แต่ความจริงแล้วอุ้ย
ลืมจ่ายค่าไฟ ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วตอนทะเลาะกันก็เมากันทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างทำร้ายกัน
เครื่องปลาข้าวของเนี่ยในร้านเนี่ยเราเต็มไปหมด

ซึ่งป้าลำเภยก็บอกโอ้เมื่อวานป้าโทรไปป้าก็จำไม่ได้หรอก

ม เขาด่า
ผัวเริ่มก่อนไงยายเมยก็จัดให้เต็มคาราเบลคาราบาว
ก็เมาดิ วันนั้นคุยกับตำรวจว่าไงจำได้ไหมครับ จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็พูดกับ

แต่เขาก็พูดดี โอ้เขาใจเย็นเขาดีมาก ขอโทษนะคะ คุณตำรวจสระบุรี ใจเย็นไหมตำรวจ
ที่พูดไม่ดีไปขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตำรวจสระบุรีนี่ดีมาก ดีทุกคน นี่แกแกจดมาอ่านขอบคุณเลยเหรอ แต่ตำรวจ
ก็ใจเย็นจริงตามที่ได้ฟังเสียง ไม่รู้เปิดโพยเปิด
ยขอโทษเลยขอบคุณเลยแกบอกแกจัดไปเต็มคาราเบ
เลยผัวเมาเอาเป็นว่าตำรวจก็มาดูแล้วว่าเออ
จะได้รู้ว่าแกไม่ได้เป็นอะไรนี่นะฮะค่ะ
ความจริงก็ส่งสายตรงสายตรวจมาดูก่อนแล้วนะพบว่าไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะฮะ ทางภูมิกับการ
สพพระพุทธบาทพอชี้แจงทำความเข้าใจกับป้าว่าเออเวลาจะแจ้งเหตุเนี่ย โทรมาเบอร์โรงพักก็ได้นอกจากเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
บางทีเราไม่มีอะไรแล้วโทรไปเนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนจริงเนี่ยเขาโทรเข้ามาไม่ได้
หรือเจ้าหน้าที่ไม่พอรับสายเนี่ยอันนี้ยุ่งเลยนะ
สุดท้ายทางภูมิกับการสพพระพุทธบาทเห็นว่าร้านแกข้าวของพังเสียหายหมด
เปิดร้านขายก๋วยจับไม่ได้ค่ะก็เลยเอาเงินส่วนตัวเนี่ยช่วยเหลือแกไปหน่อย
เพื่อจะให้แกเนี่ยไปซื้อข้าวซื้อของเอามาเปิดร้านเหมือนเดิม
จะได้คลายความเครียด ไม่งั้นเดี๋ยวโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่ง

แต่ถ้าเดือดร้อนจริงก็โทรไปนะฮะ ค่ะ